มาดูกันต่อกับสาวสวยปั้วมากคุณปูปรายาวัน
ก่อนนำเสนอไปแล้วว่าจะเปิดบริษัทกับแฟนเขาคุณแมทธิวบาร์ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สิบสองธันวาคมเปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ
ซึ่งคุณปูปายันนั่งแท่นเลยเธอ
รักก่อนพี่แจ๊คเขาบอกว่าความรักเขาสุขงอมใช่ไหม
เพราะว่ารักครั้งนี้เขาแบบตั้งใจแบบ settle down ภาษาไทยก็คือจะแต่งงานกันแล้วล่ะค่ะ
นี่แสดงว่าเริ่มเริ่มมองแล้ว เริ่มมองอนาคตร่วมกันหรือยังคะ Yes. Uh, yes. แปลเองนะ
But one hundred percent yes. ผู้หญิงทุกคนก็ลุ้นค่ะ แต่ก็ถึงจุดนี้แล้วเนาะ
ดีใจเดี๋ยวรอดูภูมิใจในตัวเขามาก
แล้วก็ดีใจที่ได้เขามีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปู
ก็เลยรู้สึกว่าในเชิงลุ้นก็คือลุ้นแล้วก็รู้สึกโชคดี
ว่าได้ผู้ชายดีมาอยู่ข้างปู

อรี่พูดปมด้อยนะคะ นี่เดี๋ยวจะไปนั่งแคะดินแล้วนะคะ